ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

น้อยคนครับที่จะได้เข้าไป

ยกเว้นว่าจะเป็นนักโทษ

ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไป

และจะพาเข้าไปดูถึง

สถานที่ปลดทุกข์

ที่ต้องฉีดยา
ท่านผู้ชมจะได้เห็นบรรยากาศภายในซึ่งก็ไม่ได้เปิดให้ บุคคลไหนได้เข้าไป
เพื่อเข้าไปดูพื้นที่ภายในเรือนจำว่ามีสภาพเป็นอย่างไร
นะฮะและที่แน่นอนครับ
โทษประหารนั้นยังมีอยู่ครับ
เพียงแต่ยังไม่ได้มีการประหารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
สถานที่ยังคงมีการเตรียมพร้อม
เพื่อที่จะให้มีหรืออาจจะเกิดการประหารชีวิตได้ตลอดเวลา
ทางเรือนจำยังมีความเตรียมพร้อมในเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา
ท่านผู้ชม คงจะต้องติดตามกับผมในรายการชูวิทย์ตีแสกหน้า
ในคืนนี้ครับ
นหนึ่งแดนสองอะไร

และก็ให้เยี่ยมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ
โดยมีระยะเวลาให้เยี่ยม สี่สิบห้า นาที
ก็เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นสภาพภายในเรือนจำ
บริเวณเยี่ยมญาตินั้นก็เป็นบริเวณที่ญาติ
หรือผู้ที่ใกล้ชิดมาเยี่ยมเยี่ยนนักโทษ
ซึ่งแน่นอนครับสภาพอย่างนี้หายากนะครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

ครับครับ กับรม

คดีหรือ ทำ

บดีครับท่านคาดหวังว่าโครงการนี้จะมีผลดีต่อสังคมอย่างไรบ้างครับ
คือผมคิดว่าโครงการนี้อย่างน้อยก็จะเป็นการเปิดมิติใหม่ ในแง่ของการยอมรับผู้ต้องขังนะครับ
ทุกวันนี้เรามีผู้ต้องขังอยู่ สามแสนสองหมื่น คน ในเรือนจำและทัณฑสถาน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่งทั่วประเทศนะครับ
ผู้ต้องขังเหล่านี้เนี่ยจำนวนไม่น้อยเมื่อพ้นโทษออกไปแล้วเนี่ยกลับเข้าสู่กระบวนการกระทำความผิดซ้ำใหม่
สาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องการขาดโอกาส
ที่ทางราชการได้เปิดโอกาส
สรรพวุธทหารบกเข้ามาให้ความกรุณาฝึกฝนเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการชี้ทางสว่างเป็นการเปิดมิติใหม่ ว่าสังคมและทางราชการยังให้โอกาสอยู่ ครับ ท่านมีระบบควบคุมป้องกันอย่างไรไม่ให้นักโทษที่มีความรู้
หรือว่าเชี่ยวชาญแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องปืนเนี่ย
กลับเอาไปเกี่ยวข้องกับอาวุธปืนอีก

นี้เราเราก็ต้องทำสถิติไว้เราก็มีประวัติไว้ชัดเจนนะครับ
แล้วก็ไม่เฉพาะแต่กลุ่มสิบหกรายนี้นะครับ
ทางกรมราชธรรมเราก็มีนโยบายในการทั้งขู่ทั้งปลอบ
ใช้ทั้งไม้แข็งและไม้นวมนะครับเราก็มีการประสานส่งข้อมูลให้กับทางตำรวจทางฝ่ายปกครอง สำหรับ
ข้อมูลบุคคลพ้นโทษนะครับกลุ่มนี้จะถูกทางเจ้าหน้าที่เนี่ยฝ่ายปกครองหรือตำรวจเนี่ยหายใจรดต้นคอนะครับ
ป้องปรามหากไปทำผิดที่ไหนอีกเนี่ยก็จะถูกจับได้โดยง่าย
นะครับเพราะว่าเราแลกเปลี่ยนข้อมูลทั้งหลายไปแล้ว

สำหรับนักโทษ ที่จะได้เรียนรู้เรื่องเกณฑ์วัดต่างๆนะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือวัดทั่วไปนะครับ
ส่วนที่ให้เห็นด้านหน้านะครับจะเป็นเครื่องมือวัด
แต่สามารถเข้าเกรดวัดได้นะครับ
เมื่อผลิตในรูปแบบนี้แล้ว
นักโทษจะมีความเข้าใจนะครับว่า
การผลิตจริงแล้วถ้าไปสู่กระบวนการมาตรฐานเนี่ย
อาวุธยุทธโปรกรณ์ที่เขาผลิตเนี่ยนะครับ
มันจะสามารถทำงานได้อย่างราบลื่นนะครับ
ไม่ติดขัดนะครับปลอดภัยต่อผู้ใช้ครับผม

ยากลำบากไหม ก็

ตอนสอบมาเนี่ยเขาใช้คัดเลือกยังไง

มีสอบสามอย่างครับ

มีข้อเขียนปฏิบัติ

คิดว่าการฝึกอารมณ์นี้

เราจะไม่ทำความผิดซ้ำซากด้วยครับ

ทำอาวุธปืนอะไรได้ไหมคุณอะ

ทำปืนได้ไหม ทำอยู่ครับข้างนอก

เผื่อว่าต่อไปได้ไปร่วมกับทหาร
ได้ผลิตอาวุธปืนขึ้นมาได้ครับ

ทำผลิตปืนได้ไหม ได้ครับ

สามแปดลูกเก้าจุดสองสองอะ เหรอ

นำก็ได้ อ๋อ ของเราเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่
มุมมองแนวคิดของสังคมไทยเนี่ย

แต่ขยะมันย่อยสลายเองไม่ได้

ผู้ต้องขังออกมากลับสู่บ้านเดิม

ถือเป็นภาระรับผิดชอบของทั้งหมู่บ้าน
มาช่วยดูแลมาตบหัวรูปไหล่

เราอยากเห็นมิติเล็กในสังคมไทยซึ่งเป็นสังคม
ที่โอบวมารีบ้างเหมือนกัน งบประมาณของกรมราชทัณฑ์ที่ได้รับเนี่ย ท่านในฐานะอธิบดีซึ่งมีหน้าที่ในการดูแลโดยตรงเนี่ยท่านว่าเพียงพอไหมเพียงพอกับการบ ครับ
ประมาณหมื่นกว่าล้านเนี่ยนะครับก็สักเกินกว่าครึ่งเนี่ย
มันก็เป็นงบเงินเดือนแล้วก็เป็นงบอาหารของผู้ต้องขัง
งบสร้างเรือนจำในแต่ละปีก็มีประมาณ สามถึงห้า เรือนจำ
ซึ่งก็ต้องใช้เวลา สาม ปี ห้า ปีในการก่อสร้าง
อันนี้เราก็ไม่ไม่ได้ตำหนิอะไรเพราะว่าจริงแล้วทางรัฐบาลนี้
ก็ได้กรุณาให้เงินเพิ่มเสี่ยงภัยสำหรับผู้คุมนะครับ
เนี่ยก็ต้องขอบคุณทางรัฐบาลนะว่าเรา ได้คนละเท่าไหร่ครับ
คนละ หกพันห้าร้อย บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่ทำงานข้างใน
ก่อนจะไปที่สถานที่หมดทุกข์นั้น
นักโทษประหารทุกคนต้องเขียนพินัยกรรมนะครับ
เพราะว่าจะไปสู่แดนประหาร
ก็จะต้องมอบหมายเขียนพินัยกรรมฝากฝัง
ทรัพย์สมบัติจะมีน้อยมีมากอย่างไร
ก็แล้วแต่หรือว่าพินัยกรรมนั้นเป็นการเขียนถึงคนที่ตัวเองห่วง
ไม่ว่าลูกบุตรหลานหรือพ่อแม่

ในทั้งหมดล้วนแต่
ต้องมาแวะที่สาราเย็นใจเพื่อมาเขียน
พินัยกรรมก่อนที่จะเดินทางไปที่สถานที่หมดทุกข์
ก็ชะตาชีวิตของคนนักโทษประหารนั้นก็
บางคนก็มีอดีตที่รุ่งเรือง

ก็เหมือนกับคนปกติทั่วไปในสังคมแต่กระทำความผิดที่ร้ายแรง
จนไม่สามารถที่จะให้โทษเบา
ก็ลงโทษสถานหนักประหารชีวิต
ก็จะต้องที่ชาวบ้านเขาบอกกันแล้วครับต้องตายตกไปตามกัน
ก็ภาระวาระสุดท้ายนั้นก็คือที่แดนประหาร
ของเรือนจำบางขวางที่เดียวเท่านั้นครับในประเทศไทย
ขณะนี้ผมอยู่กับท่านผู้บัญชาการเรือนจำบางขวาง
พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณที่เรียกว่าแดนประหาร

ห้าสามนะฮะที่ไม่มีการประหาร
หลังสุดนั้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ใช่ไหมครับท่าน
ที่มีการประหารโดยใช้อาการเข็มฉีดยา
ก่อนหน้านั้นยังใช้วิธีการยิงเป้า
นี่ก็คือบริเวณที่จะใช้ยิงนะฮะ
ตรงนั้นจะเป็นบริเวณที่ ผู้ที่ถูกประหารก็จะยืนอยู่ด้านหลัง

นั่งอยู่นะฮะ นั่งอยู่แล้วก็หันหลังหรือหันหน้าฮะ หันหลังให้ครับ หัน

แสดงว่าในบริเวณนี้
ตรงนั้นเขียนว่ามาตราสิบเก้าผู้ใดต้องโทษประหารชีวิตให้ดำเนินการด้วยวิธีการ ฉีดยา
นะฮะ ตอนหลังฮะตอนหลังให้ยิง
ให้ยิงก่อนนะวิธียิงแล้วก็ฉีดยา
คือ สี่หกถึงห้าสาม มีทั้งหมดกี่คนครับท่านครับ
ฉีดยาประมาณเจ็ดคน อ่าเจ็ดคนนะฮะ
ตรงไหนที่เขาเรียกว่าประตูแดงท่านชี้ให้ดูหน่อยไหมที่บอกว่ามีนักโทษต้องพาออกจากตรงนี้ไปพังภาควัดบางแพรกใต้ฮะ แล้วก็เลิก

เรือนจำบางขวางนั้นไม่ง่ายเลยนะครับเพราะมีการควบคุมดูแลอย่างเข้มแข็ง
เนื่องจากว่าเป็นเรือนจำในนักโทษคดีอุกชะกัน ในอดีตนั้น นักโทษที่ถูกประหารชีวิต
จะถูกนำออกประตูนี้เพื่อจะไปสู่ วัดบางแพรกใต้นะฮะ
ก็หมายความว่าถ้าเกิดตายโดยวิธีปกติไม่ได้ผ่านทางนี้นะฮะ
ยกเว้นว่าคนนักโทษที่ถูกประหารชีวิตเท่านั้นถูกไหมครับ ครับ
แต่หลังจากฉีดยาก็ไม่ได้นำทางนี้หลังฉีดยาก็นำออกทางประตู
โอ้โหก็แสดงว่าประตูนี้ไม่เคยใช้เลย ครับเพราะเราต้องเก็บศพนะ
ต้องเก็บศพไว้ในในห้องที่ที่ฉีดยา ในใน ต้องเก็บศพไว้
ในห้องฉีดยาก่อนห้องแช่เย็นก่อนนะฮะ
จนได้เวลาถึงจะนำออก ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาเข้ามาถึงในบริเวณห้องประหาร
นะฮะ โทษประหารชีวิตนั้นทางศาลยังมีลงอยู่นะครับ
และโทษประหารชีวิตยังไม่ได้ถือว่าศูนย์หายไปแต่อย่างใด
นะฮะ โดยที่ในเรือนจำบางขวางนั้นเรียนถามท่านผู้บัญชาการ
มีจำนวนอยู่ ที่อยู่ในระหว่าง อุทธรณ์ดีกาคือคดียังไม่สิ้นสุด
สามร้อยสี่ คนนะฮะโดยคดีที่สิ้นสุดแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน
นะฮะเมื่อคดีสิ้นสุดแล้วก็หมายความว่ามีคิวที่จะรอประหาร
ซึ่งเป็นที่แน่นอนว่า หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะแต่หลังจาก สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ยังไม่มีการประหารชีวิตแต่อย่างใดท่านผู้ชมจะได้เข้าใจนะครับ
ว่าโทษประหารยังมีอยู่นะครับ อันนี้คือ ห้องที่ผมพาเข้ามา
นี่คือเตียงซึ่งมีนักโทษจะต้องเอามือเอาไว้แล้วก็มีการฉีดยา
ถูกไหมครับ อันนี้เป็นซองเก็บศพ นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น อุปกรณ์และสารพิษในการประหารชีวิตนะฮะ
ก็คืออันแรกคือยานอนหลับ นะฮะอันที่สองคือยาคลายกล้ามเนื้อ
อันที่สามคือยาทำให้กล้ามเนื้อหัวใจหยุดเต้น นะฮะ ท่านผู้ชมฮะ
ก็ขอย้ำอีกทีนะสำหรับผู้ที่คิดจะกระทำความผิด นะฮะ
ทางกรมราชธรรมก็ยังมีการเตรียมพื้นที่ห้องในการประหารชีวิตเนี่ย
โดยดูแลอย่างดีฮะหมายความว่าถ้าพร้อมใช้งานนะท่าน โอ้
คือมีมีห้องอยู่ที่นี่นะฮะ คนเป็นเพชฌฆาตเนี่ยยืนอยู่สามคนแต่ ยืนอยู่สามคน
คือหมายความว่าไม่ไม่ได้กำหนดว่าให้ใครไปกดยาชนิดไหน นะฮะ ครับผมครับ
เพื่อให้ทั้งสามคนนั้นกดยาสามชนิดนี้

ที่ท่านเห็นว่ามีไฟอยู่สามดวงนั้นนะฮะ
ไฟเขียวเหลืองแดงก็หมายความว่า
ตามนี้นะฮะคือถ้าแดงปุ๊บก็จะฉีด อ่าสุดท้ายนะฮะ
เข้าไปสู่ร่างกายของนักโทษนะฮะทั้งสองเตียงนี้ก็
รับการยืนยันว่าได้ดูแลอย่างดีฮะแล้วก็พร้อมนะการใช้งาน
อันนั้นแสดงว่าโทษประหารชีวิตนั้นก็คงยังมีอยู่
ท่านผู้ชมที่ยังสงสัยว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้ไม่มีโทษประหารแล้ว
หรือว่าโจรผู้ร้ายบางคนเนี่ยกล้าทำก็ต้องคิดให้ดีนะฮะ
เพราะว่าการประหารชีวิตนั้นยังมีอยู่และศาล สถิตยุติธรรมก็ได้ลง
ในกรณีประหารอยู่บ่อยๆส่วนเข้ามาในเรือนจำพิเศษ
ในเรือนจำบางขวางนี้ก็มีแดนประหารซึ่งขังนักโทษอย่างที่ท่านผู้บัญชาการแจ้งว่า
คดีสิ้นสุดแล้วจะเป็นโทษประหารชีวิตมีอยู่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบกว่าคน
ผมอยู่กับคุณประเสริฐบุญมั่นอ่าคุณประเสริฐอ่า
ทำหน้าที่อะไรครับในบริเวณแดนประหารเนี่ยนะ
เป็นเพชรฆาตฉีดสารพิษครับ

ทั้งสามคนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะฉีดอันไหน
ครับ อ่านะฮะก็คือฉีดทั้งสามเข็มนี้
โดยมีต้องมีพยานต้องมีใครมาดูไหม

มีเจ้าหน้าที่เยอะมากครับมีทั้งพยาน
มีทั้งเกี่ยวกับหมอเกี่ยวกับอะไรทุกอย่าง

โดยปกตินี่เวลาฉีดไปแล้วนี่ตายโดยทันทีไหมครับ
ก็ไม่ทันทีก็ต้องมีเครื่อง
เครื่องตรวจหัวใจปุ๊บจนกว่าว่า
หมายความว่าฉีดแล้วต้องตรวจหัวใจดู

หมอตรวจม่านตาอะไรทุกอย่าง

ห้องนี้เป็นห้องพิธีทางศาสนา

พุทธคริสต์ อิสลามครับผม

ถ้าเป็นศาสนาอิสลามก็ให้ละหมาด

ถ้าเป็นทางพุทธเนี่ยนะฮะ

ใช่ใช่ไหมฮะ จะเทศเรื่อง ก็จะมาเทศ ครับเอาอันนี้ผมจะอยู่ทำหน้าที่อีกห้อง ไม่ ไม่ ได้ยินครับ โอ้ ไม่ได้อีกห้อง นึงนะญาติไม่ได้เข้ามา
จะมีห้องห้องญาติต่างหากครับ จะมีห้องญาติอีกห้องหนึ่งนะให้
กัน ครับ อ๋อครับครับครับ
สถานที่ข้างหลังผมนี้เป็นสถานที่
ที่เขาเรียกว่าสถานที่หมดทุกข์

เรือนจำบางขวาง ท่านผู้ชมมองไป บางท่านถ้าไม่เห็นป้าย
หรือเห็นพื้นที่เขียวทางเรือนจำนี่เขาดูแลอย่างดีนะฮะ
แล้วก็สะอาดบางท่านอาจจะคิดว่ารีสอร์ท
แต่คงไม่มีใครอยากจะเข้ามาที่เรือนจำบางขวางเพราะว่าเป็น
ล้วนเป็นคดีอุกชะกันอัตราโทษหนักมีการดูแลอย่างมั่นคงเข้มแข็ง
ผมพา ท่านผู้ชมไปดูแดนประหาร จริงอยู่ว่าในระยะหลายปีนี้มา
ยังไม่มีการประหารนะฮะแต่เท่าที่ผมสอบถาม
จากทางผู้บัญชาการเรือนจำท่านให้ความสำคัญกับห้องต่างเหล่านี้
ดูแลอย่างดีเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไม่แน่ครับ
วันใดวันหนึ่งก็อาจจะมีการประหารชีวิตเพราะมีนักโทษรอการประหารชีวิตถึงหนึ่งร้อยหกสิบกว่าคน
ที่คดีสิ้นสุดแล้วและรอมีชื่ออยู่ในรายชื่อของนักโทษประหารอยู่
เฉพาะในเรือนจำของบางขวางที่ผมพามาดูก็เพื่อให้ท่านทราบว่า
โทษประหารชีวิตนั้นยังมีอยู่นะฮะและมีการลงโทษด้วยการประหารชีวิต
ในคดีที่มีอัตราโทษ กระทำความผิดรุนแรงและเป็นภัยนะฮะ
ดังนั้นเพื่อให้ท่านได้มั่นใจว่าทางเรือนจำบางขวางนั้น
ได้รักษาสถานที่นี้ดูแลสถานที่นี้พร้อมใช้งานอยู่ตลอดครับ
ก็อย่างที่เขียนไว้ครับสถานที่หมดทุกข์ครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า